ผมพาคุณผู้ชมมาที่อุบลราชธานีบ้านของสส.
สอง เฮ้ยภูมิใจไหมคุณ นี่คนดี ภูมิใจ
เยาวชนจำได้ไหมฮะที่กระโดดน้ำไปช่วยเหลือคุณยายที่คิด
ข้ามแม่น้ำมูลสูงมากจำได้
แต่คุณยายวัยหกสิบเอ็ดปีคิดสั้นจะกระโดดฆ่าตัวตาย
ปรากฏว่าเยาวชนสามคนไปเห็นกระโดดน้ำลงไปช่วยคุณยายเลย
เมื่อวานนี้มีการจัดมอบประกาศนียบัตรให้คนดีเมืองอุบล
นี่นะฮะเออนะครับโดยที่ปรึกษาศูนย์นวัตกรรมเพื่อการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน คนดีเมืองอุบล
ซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านสุรพลสายพันธ์
รวมถึงผู้มนวยการศูนย์นวัตกรรมเพื่อการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน
คือพอวิทยาบุญชวีร่วมกันมอบเกียรติบัติเชิดชูเกียรติแก่
นายจีรพัฒน์ชื่นวานอน
นี่เสียงดังนะฮะคนดีเราต้องประกาศดังหน่อย
วัย สิบหก ปีเท่านั้นเองนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสามเยาวชนฮีโร่
ที่กระโดดลงแม่น้ำมูลไปช่วยคุณยายวัยหกสิบเอ็ดปี
ที่คิดสั้นกระโดดสะพานเสรีประชาธิปไตย สองร้อย ปี
กลางดึกวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาสะพานนี้สูงใช่ไหมคุณ?

เพราะว่าแม่น้ำมูลเขากว้างมากทำให้สะพานก็ต้องสูงตามไปด้วย
และที่สำคัญคือมีปัญหาน้ำท่วมอยู่บ่อยครั้ง

แล้วคุณยายก็กระโดดลงไปคิดสั้นนะครับ
แต่เยาวชนสามคนนี้เห็นก็ลงไปช่วย
จนคุณยายรอดชีวิตด้วยนะครับ
แต่ว่าการมอบรางวัลครั้งนี้น่าเสียดายนะ
ที่มีเพียงน้องจิรพัฒน์ไปรับเพียงผู้เดียวนะครับ
ส่วนน้องจีรศักดิ์นิยมกูลอายุ สิบหก ปี
แล้วก็น้องพฤษภากลิ่นสลีสุกอายุ สิบหก ปี
ป่วยไม่สบายก็เลยไม่สามารถเดินทางมารับได้นะครับ
โดยที่ปรึกษาศูนย์นวัตกรรมเพื่อการพัฒนาศักยภาพเด็ก
และเยาวชนบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หากเยาวชนทั้งสามคนนิ่งนอนใจไม่กระโดดน้ำ

ก็จะเกิดความสูญเสียชีวิตตามมา
กิติบัตินี้ทางศูนย์ได้มอบไว้เพื่อเชิดชูการทำความดี
หวังให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนทั่วประเทศนะครับ
ด้านของนางสาวพิชยาพลากุลแม่ของน้องจิรพัฒน์
บอกว่าภูมิใจที่ลูกเป็นคนคิดดีทำดี
แล้วก็สังคมชุมชนก็ชื่นชมความดี
ทำให้คุณแม่ก็ภูมิใจนะครับ
ทำให้ลูกกำพระคนหนึ่งได้มีกำลังใจในการสู้ชีวิต
หากเป็นไปได้อยากขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการ
เรื่องของการเรียนของลูกที่เขาก็ขาดคุณพ่อนะครับ
ซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวจากอุบัติเหตุ
เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ
ที่คนเราจะลงไปตัดสินใจลงไปช่วยคนในสถานที่ที่อาจจะแบบ

ว่าถ้าเราลงไปช่วยแล้วจะเป็นยังไง
แต่ว่าเป็นการตัดสินใจเพื่อที่เห็นแก่คุณค่าของชีวิต